เหตุการณ์นี้ใครจะเชื่อว่าเกิดขึ้นกับลูกชายกับคุณพ่อครับ
ลูกชายคนนี้น่าจะมีความก้าวร้าวแล้วก็ชอบโมโหชอบทำลายข้าวของ
จนวันหนึ่งครับพ่อเองยังไม่เชื่อเลยว่าลูกชายจะมาดักซุ่ม
ยิงถึงที่บ้านปรากฏจังหวะยิงอะคุณผู้ชมปืนขัดลำกล้อง
พ่อมีลูกซองอยู่ชักปั้งยิงใส่ลูกเสียชีวิตเลยครับ
พนักงานสอบสวนสพเวียงสาจังหวัดน่านครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังรับแจ้งมีคนถูกยิงตายครับที่ลานหน้าบ้านไม่มีเลขที่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
ผู้ตายชื่อว่านายนัทธพงศ์หรือว่าเจมส์อายุสามสิบปีนอนเสียชีวิต
นี่ฮะหน้าบ้านเลยมีแผลกระสุนโดนกระสุนปืนลูกซองสั้นนะครับ
ยิงเข้าอกซ้าย จำนวนเก้าเมตร
ตำรวจพบปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดไม่มีทะเบียนตกอยู่กระบอกหนึ่งครับ
ปลอกกระสุนยังอยู่ค้างอยู่ในรังเพลิงเนี่ยหนึ่งปลอก
แล้วก็มีลูกกระสุนในแกซีนอีกจำนวนหนึ่ง
ตำรวจเก็บปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ไม่มีทะเบียนที่เป็นอาวุธสังหาร

คนเป็นพ่อแล้วก็เป็นคนที่ยิงเนี่ยคือ
นายสมานอายุห้าสิบเก้าปีไม่ได้ไปไหนยืนรอให้การกับตำรวจ
แล้วก็เล่าถึงมูลเหตุจูงใจที่ยิงลูกชายตัวเองครับ

ลูกชายผมเนี่ยโทรมาขู่จะยิงล้างโคตรทั้งบ้านเลยนะ

ชอบทำลายข้าวของแล้วก็ขู่ญาติในบ้านมาตลอด
เวลาลูกชายผมมันไม่พอใจใครนอกบ้านมา

มาหาเรื่องคนในบ้านเสมอเลย

ลูกชายผมมันจะกล้ามาดักยิงจริง

ผมเนี่ยไปเอาปืนลูกซองในบ้านยิงสวนกลับไปหนึ่งนัด

ประสานขอมอบตัวครับ
ครับโคตรโคตรเลยครับ เคยเคยเคยเผา
เผา เผาแถวบ้านครับ
เนี่ยวันที่สิบเนี่ยวันที่สิบหกผมไปแจ้งตำรวจสาย ไปแจ้งแต่ผมมาครับแจ้งความครับ แต่เป็นภาพว่าอย่างมีอาวุธปืนมาหอกฟ้องอะไรอย่างเงี้ย ไล่ยิงปืนคุ้มคูแล้วครับ อ๋อไปแจ้ง ตำรวจลอง

เขาเคยโดนจับคดีครอบครองยาเสพติดครับ
เดือนที่แล้วนัทพงศ์พยายามเผาบ้านพ่อตัวเองนะ

ชอบทำลายข้าวของบ้านพ่อตัวเองตลอดเลย
บางครั้งเห็นว่าแค่กับข้าวไม่ถูกปาก
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชม นัทพงศ์นี่ถึงกับความถ้วยความจาน
คว่างลงข้างบ้าน จนคนในบ้านไม่ได้กินกันอะมื้อนั้น ค่ะ
ล่าสุดทราบว่านัทพงศ์ไปทะเลาะกับเมียตัวเองครับ
แล้วก็มาลงกับคนที่บ้านพยายามจะมายิงพ่อตัวเอง
แต่ก็ปืนขัดลำกล้องอย่างที่บอกเลยโดนยิงสวนเสียชีวิตเลย
เบื้องต้นตำรวจเก็บรวบรวมพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็คุมตัว ในสมานซึ่งเป็นพ่อไปสอบปากคำเพิ่มเติมครับ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอ้างว่ายิงเพราะป้องกันตัว
กลัวว่าลูกชายจะมายิงคนในบ้าน
เดี๋ยวตำรวจจะนำตัวนายสมานมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปครับ